ยังเที่ยวไม่หยุดกลับมาที่กรุงเทพมหานครนะคะ อากาศสบายๆแบบนี้
แม้ว่าจะหยุดหนาวไปแล้วนะคะแต่ว่าถือว่าอากาศยังเย็นอยู่นะคะ
เหมาะกับการเดินเล่นในช่วงเย็นเพราะฉะนั้นแล้วจะพาไปเดินเล่นนะคะ
ที่ตามถนนย่านเจริญกรุงค่ะมีการดัดแปลงกำแพงต่างนะคะวาดภาพลงไป
ในแนว street art ฮิปสเตอร์ เบาๆนะคะ ไปพร้อมกับคุณเขมิกาพรหมพันใจเลยค่ะ โอ้โ ห

ช้างสองตัวในลีลาหยอกล้อกันบนผนังอาคาร ห้า ชั้นบนถนนทรงวาด

ที่เขาฝากไว้ในเทศกาลเมืองศิลปะ บุกรุกที่จัดเป็นครั้งที่สอง
จากจุดเดียวกันมองไปอีกมุมนะคะ ก็จะเห็นจักรยานสไตล์วินเทจ
อยู่บนผนังตึก ซึ่งเป็นผลงานของอาริส ศิลปินชาวสเปน
ลัดเลาะถนนทรงวาดกันต่อค่ะ มาที่ตรงข้ามวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร
เอชจากโรมาเนีย ฝากเสือลายพาดกลอนท่ามกลางดอกไม้และฝูงนก
บนพื้นหลังที่เป็นสีชมพู
อีกผลงานที่โดดเด่นชัดบนกำแพงบริเวณถนนเดโชนะคะ
เป็นผลงานของศิลปินชาวญี่ปุ่นค่ะ
เอกลักษณ์ของผลงานโมโตมิชินากามูระนะคะ
ศิลปินชาวญี่ปุ่นนั้นก็จะมีสามสีหลักด้วยกันค่ะ
ก็คือสีแดงสีดำและก็สีขาวนั่นเองนะคะ
ซึ่งตัวการ์ตูนเหล่านี้ค่ะเกิดขึ้นจากความกลัวความโกรธ
ความโศกเศร้าเสียใจที่เกิดภายใต้จิตสำนึกของเราเวลานอนหลับนั่นเองค่ะ
ใกล้กันเป็นนางเงือกสีทองบนกำแพงสะบัดหางพลิ้วไหว
เมื่อต้องแสงแดดก็ยิ่งดูเรืองรอง
จุดที่มีผลงานศิลปินของไทยและเทศรวมกันมากที่สุดนะคะ
ก็คือซอยเจริญกรุง ยี่สิบแปด สามสิบ และ สามสิบสอง ค่ะ
บริเวณปากซอยเจริญกรุง ยี่สิบแปด ก็จะพบกับผลงานของแดฮุนคิม
ศิลปินจากเกาหลี และแซดดู ศิลปินจากโรมาเนีย
ส่วนผลงานชิ้นนี้นะคะ ถือว่าสร้างสรรค์ได้ยากที่สุดค่ะ
เพราะต้องแปะกระดาษบนผนังตึกทั้งตึกก่อนที่จะทาสี
แล้วค่อยๆใช้ไม้บรรทัดทาบกรีดคัตเตอร์เป็นลวดลายต่างๆ
ถัดมาอีกซอยบนกำแพงที่ยาวจนถึงท่าเรือ
กับเด็กหน้าบึ้งในชุดกระต่าย คาแรคเตอร์ที่มาจากลูกสาวของอเล็กเฟส
Homeless ของโลเล และคูดที่กลมกลืนไปกับวิถีชีวิตของชาวเจริญกรุง
คือแบบชอบชอบพวกงานศิลปะพวกกราฟิตี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
แล้วพอดีมันแบบมีงานนิทรรศการแบบอย่างนี้ที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบลองมาดูอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคนเขาชอบดูเนี่ยเขาก็คงไม่ได้ฟิกเลยว่ามันจะเป็นอะไร
แต่ว่าชอบมาดูงานให้มันมันก็ดูแปลกตาดีสำหรับคนที่ดูไม่ค่อยเป็น
แต่ว่าถ้าคนที่เขาดูกราฟิตี้เป็นอะไรพวกนี้
เขาก็จะคิดว่ามันอีกมุมมองหนึ่งสำหรับคนที่ดูเป็นครับ
แต่พูดถึงผมก็ดูไม่ค่อยเป็นแต่ว่าชอบเฉยครับ
ชอบในงานอะไรพวกนี้ครับก็มาดูเป็นแนวทางไว้เฉย
ครั้งนี้ก็ได้เพิ่มผลงานของศิลปินไทย ยุโรปและเอเชียมากขึ้นค่ะ
โดยใช้ศิลปะในการพัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งของกรุงเทพมหานคร
ใครที่สนใจก็ไปแชะภาพเก๋ๆกันได้เรื่อยๆเลยค่ะ
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน
นะคะก็มีศิลปินจากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ
ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเบลเยี่ยมไทยเกาหลีใต้และโรมาเนียนะคะ
ก็มาสร้างสรรค์กำแพงเปล่าย่านเจริญกรุงนะคะ

ใช่ครับไปวาดได้ยังไงให้สวยงามขนาดนั้น
ใช่ค่ะและเป็นภาพที่ใหญ่ด้วยนะคะ
งานนี้นะคะก็เดินได้ปั่นจักรยานได้ชิวๆอากาศเย็นๆนะคะ